คุณผู้ชมอีกเรื่องหนึ่งที่ตามกันนี่กรณีการควบคุมตัวแกนนำประชาชนปลดแอก
คือตั้งแต่เมื่อวานนี้ที่มีข่าวออกมาเป็นการควบคุมตัว
แล้วเมื่อเช้าที่ผ่านมาเนี่ยตำรวจก็คุมตัวสี่แกนนำไปฝากขังที่ศาลอาญารัชดา
ที่ศาลนี้ตรึงกำลังของเจ้าหน้าที่แน่นหนาเลยนะฮะ
รวมถึงคนที่ร้องแรปคุณฮอกกี้ร้องเพลงประเทศกูมีเนี่ย
เมื่อเช้าเลยก็ถูกคุมตัวที่บ้านพักด้วยนะคะ

กรณีสี่แกนนำประชาชนปลดแอกประกอบด้วยนายอานนท์นำพา
ทนายความสิทธิมนุษยชนแล้วก็นายบารมีชัยรัฐ
เลขาธิการสมัชชาคนจน นางสุวรรณาตาเหล็ก
แก่นำกลุ่ม ยี่สิบสี่ มิถุนาประชาธิปไตย
แล้วก็นายกรกฎแสงเย็นพันธ์แกนนำกลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตย

นำตัวไปฝากขังที่สารอาญา
คือเมื่อวานนี้ถูกจับกลุ่มคนละท้องที่นะ

ส่วนอีกสามคนนะฮะคือนายบารมีนางสุวรรณานะครับ
แล้วก็ นายกรกฎถูกตำรวจสนสำราญราชจับกลุ่ม นายกรกฎ
ใช่ค่ะแล้วเจ้าหน้าที่ก็ไม่อนุญาตให้ประกันตัว

บรรยากาศเมื่อเช้าที่ศาลอาญาเนี่ยก็มีการรักษาความปลอดภัย

ตำรวจเขาตรึงกำลังกันโดยรอบพื้นที่ทั้งด้านในด้านนอกศาล
รวมถึงมีการคัดกรองการเข้าออกของประชาชน
แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่จะเข้าไปในพื้นที่ศาลด้วย
ทีนี้เขามีการออกประกาศข้อกำหนดห้าม
ห้ามทั้งบันทึกภาพห้ามทั้งบันทึกเสียง
ห้ามไลฟ์ในบริเวณเขตสารอาญา
และถ้าเกิดมีใครฝ่าฝืนเนี่ยนะคะจะเข้าข่ายละเมิดอำนาจศาล
อันนี้เป็นล่าสุดช่วงเช้านี้
แต่ทีนี้จะให้ย้อนไปดูช่วงค่ำที่ผ่านมากันหน่อย
ค่ะเมื่อกี้ที่เราที่คุณสืบสกุลบอกไงว่า
โดนสองพื้นที่มีทั้งที่สนชนะสงครามกับสนสำราญราช

ที่ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสนชนะสงครามคุมตัว
คือเมื่อวานมีกระแสข่าวมาในโลกโซเชียลตลอดเลยนะ
เพราะว่าคุณอานนท์เขาก็มีความพยายามในการจะแจ้งลูกเพจ

บอกว่าตอนนี้มีชายแปลกหน้าแล้วก็นอกเครื่องแบบเนี่ยนะฮะ
ขี่จักรยานยนต์วนเวียนติดตามเขาตลอดทั้งวันเลย
ทั้งที่เขามาที่สารอาญา
เพื่อจะมาว่าความคดีปลาระเบิดหน้าสารอาญา
จะมาจับกลุ่มบริเวณศาลสมควรไหม
แต่ท้ายที่สุดเขาก็ถูกจับเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาที
ที่หน้าสารอาญานี่แหละนะครับ
ก็มีการแจ้งข้อหานะคะสิบข้อหา
อย่างเช่นยุโยงปลุกปั่นตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่ง
มีเรื่องของการนำข้อมูลเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นี้พรบคอม
กรณีชุมนุมวันที่ สาม สิงหาที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
เป็นการชุมนุมที่มีกิจกรรมเสกคาถาผู้พิทักษ์ด้วยนะ

เขาก็เลยเรียกเป็นแฮรี่อานนท์เมื่อวาน
ก็เลยถูกรวบในกรณีนี้นะฮะ
ใช่ค่ะอันนี้คือเป็นตำรวจสนชนะสงคราม

ใช่ ทีนี้ถัดมาค่ะคุณผู้ชม
ไปดูตำรวจสนสำราญราชกันหน่อย
คุมตัวนายบารมีแล้วก็นางสาวสุวรรณารวมถึงนายกรกฎ
แต่ว่านายกรกฎตอนแรกยังไม่ได้ถูกจับกลุ่มตัวนะคะ
นายกรกฎเนี่ยเขาเดินทางไปให้กำลังใจนายบารมี
กับนางสาวสุวรรณาที่หน้าสอนอสำราญราช
คือหลังจากเกิดเหตุการณ์ควบคุมตัวทนายอานนท์แล้วนะครับ
กลุ่มแกนนำผู้ชุมนุมต่างนะฮะ

ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าเขาจะถูกออกหมายจับ
เขาก็เลยไปแสดงตนกันที่สนสำราญราช
สักเวลาประมาณห้าทุ่มห้าสิบนาทีนะครับ
เพื่อไปเรียกร้องแบบนี้บอกว่าถ้าตำรวจมีหมายจับ
ก็มาแสดงดีไม่ควรจะมาจับคนยามวิการ

ทีนี้ครับพอนางสาวสุวรรณากับนายบารมี
ไปแสดงตนอยู่ที่สนสำราญราช
เจ้าหน้าที่ตำรวจสนสำราญราช
ก็เอาหมายจับมาแสดงต่อนางสุวรรณาและนายกรกฎทันที

และในขณะเดียวกันนายบารมีซึ่งมาให้กำลัง
ขออภัยนายกรกฎซึ่งมาให้กำลังใจเนี่ย
ก็ปรากฏว่าก็เลยถูกจับกลุ่มไปด้วยเลยนะครับ

เพราะฉะนั้นสรุปตอนแรกนายบารมีกับนางสาวสุวรรณาโดนก่อน
พอนายกรกฎไปให้กำลังใจแล้วก็เลยกลายเป็นโดนไปด้วย
สามคนนี้ถูกแจ้งข้อหาแปด ข้อกล่าวหานะคะ ถึง ขั้นแบบ นั้น ครับ

เมื่อคืนค่ะทางนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ

แล้วก็นางสาวพันนิกาวานิชเนี่ยนะคะก็เดินทางมาขอพบผู้ต้องหา
แต่ทีนี้ตอนที่ขอพบผู้ต้องหาเมื่อคืนก็ไม่ได้รับอนุญาตนะคะ

ใช่ค่ะจังหวะนั้นตอนประมาณห้าทุ่ม
เสียโป้ก็เดินทางมาจะขอพบกับนายธนทร
แต่ว่าก็คลาดกันไม่ได้พูดคุยกัน
โป้บอกกับนักข่าวบอกว่าไม่ได้มาหาเรื่องนะ
อยากมาคุยอยากมาหาทางออกไม่อยากให้ประชาชนฆ่ากันเอง
แล้วก็อยากถามเหตุผลว่าทำไม
นายธนทรถึงไม่ออกหน้าถึงไม่นำหน้ากลัวอะไรหรือเปล่านะคะ
อันนี้คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเช้า
ช่วงเช้าเนี่ยนะคะนายวิโรจน์ลักษณะอดิศรสสพรรคก้าวไกล
ได้ใช้ตำแหน่งในการยื่นประกันตัวผู้ต้องหาทั้งสามราย
ที่สนสำราญราชแล้วก็อย่างที่บอกค่ะ
ตำรวจไม่ให้ประกันตัวเพราะว่ากลัวจะเสียรูปคดีนะคะ
แล้วก็อย่างนายอานนท์เนี่ย
ก็ ทางด้านทางด้านพนักงานสอบสวนสนชนะสงคราม
ก็ไม่ได้อนุญาตให้ประกันตัวนายอานนท์เหมือนกัน
นายอานนท์ก็จะถูกเจ้าหน้าที่นำตัวไปค้นที่บ้านพัก
ก่อนนำตัวไปฝากขังที่สารอาญารัชดานะคะ
ว่าสอสอจะใช้ตำแหน่งในการประกันตัวก็ไม่ได้แล้วนะ
ไม่เหมือนคราวที่แล้วที่ประกันตัวออกมาได้นะฮะ

เมื่อเช้านี้เนี่ยนะคะตำรวจได้คุมตัว
ฮอกกี้หรือว่านายเดชาธรบำรุงเมือง
ที่เป็นแรปเจ้าของเพลงประเทศกูมี
ที่บ้านพักในพื้นที่สพสมุทรปราการ
ตอนนี้ก็นำตัวมาที่สอนอสำราญราชนะคะ
ก็มีการโพสต์ข้อความบอกว่าตำรวจไปดักหน้าหมู่บ้าน
ตอนสามีออกไปส่งเธอไปทำงานแล้วมีลูกอยู่ด้วยนะ
เจ้าหน้าที่ทุกคนพูดจาดีทุกอย่างไม่ได้ใช้ความรุนแรง
แต่ที่เจ็บปวดก็คือลูกอยู่ในเหตุการณ์
อันนี้คือเป็นภาพล่าสุดช่วงเช้าที่ผ่านมาเลยนะคะ
แล้วก็ล่าสุดนะฮะหนึ่งในสมาชิกของวงเนี่ยนะครับ
แล้วก็มีการนัดหมายไปเจอกันที่สนสำราญราชอะไรนะฮะ
นี่ก็คือความเคลื่อนไหวในเรื่องของการเรียกร้องทางการเมืองนะครับ

ใช่ค่ะเมื่อตอนสิบโมงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ทางด้านผอบตรก็มีการพูดถึง
ตอบคำถามประเด็นเรื่องของการจับกลุ่มแกนนำ

พบตรบอกว่าผมทำตามขั้นตอนของกฎหมาย

หนึ่งห้าเจ็ด ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
แล้วพบตรก็บอกว่าผมเอียงข้างใดข้างหนึ่งไม่ได้

เมื่อกฎหมายมันนับหนึ่งแล้วก็ต้องดำเนินต่อไป
บอกด้วยนะว่าท่านไม่เป็นผมเนี่ยไม่รู้หรอก
เพราะว่า หนึ่งห้าเจ็ด เนี่ยมันค้ำคอข้อหาต่างๆของผมอยู่

ให้ทางด้านท่านสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขดูอย่างละเอียด
ทางทางที่ดีชุมนุมอยู่ในกรอบกฎหมายดีกว่า
อันนี้ผบตรฝากมานะคะ
ที่ผบตรกลัวก็คือเรื่องของการละเว้นการ ปฏิบัติหน้าที่นะครับละเว้นใช่ค่ะ
ก็ต้องดูกันต่อไปวันนี้คงมีความร้อนแรงนะฮะ
เรื่องของการจับกลุ่มกลุ่มแกนนำเนี่ยนะครับ